ล่าสุดเนี่ยก็เข้าพบกับพลตรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ก่อนเดินทางไปแข่งฟุตซอลชิงแชมป์โลกที่ลิโทเนีย สิบสอง กันยายนถึง สาม ตุลาคม
โดยบิ๊กป๋อมคุณอดิศักดิ์เบญจสิริวัลอุปนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล
แล้วก็ เป็นผู้นำของฝ่ายฟุตซอลแล้วก็ฟุตบอลชายหาดด้วยนะครับ
ก็บอกว่าเป้าหมายเนี่ยอยากจะให้ดีกว่าสองครั้งที่ผ่านมาจากที่เคยเข้ารอบสิบหกทีมครั้งนี้ตั้งเป้า
จะไปให้ถึงรอบแปดทีมให้ได้หรือว่ารอบสี่ทีมเลยนะครับเตรียมทีมกันเต็มที่
ซึ่งทีมฟุตซอลไทยนั้นจะเดินทางไปแข่งขันคืนนี้ในเวลา ห้าทุ่มครับ